ระวังให้ดีนะครับผู้หญิงคนหนึ่งขับรถกลับไปถึงบ้านแล้ว

คุณผู้ชมกลับมาถึงบ้านมีตำรวจโทรมา

คุณขับรถชนคนตายครับ
ช็อกมากไปดูภาพวงจรปิดที่ตำรวจเอามาให้ดูกันหน่อยครับ
นี่ฮะตามภาพนี่ชนเต็มเต็มเลย
ผู้ชายผู้เสียชีวิตเขาก็เดินอยู่ริมถนนแบบนี้ครับ
รถกระบะมาข้างหลังชนตู้มไป
นะครับแต่ว่าคนขับบอกว่าเหมือนมีอะไรมากระแทกที่หน้ารถ
แล้วก็ไม่เห็นว่ามีคนโดนรถชนแต่อย่างใด
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสามทุ่มของคืนยี่สิบเก้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าโรงงานผลิตสีทาบ้านแห่ง
หนึ่งนะฮะถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราด
ช่องทางคู่ขนานช่วงหลักกิโลเมตรที่๒๒
ตะบนศรีษะจราเข้ใหญ่อำเภอบางสาวทงที่สมุทรปราการนะครับ
ในจุดเกิดเหตุไปพบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นชาวลำปาง
ชื่อว่านายชัยวัดชุมภูถีอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนน

ใกล้กันไปพบแผ่นป้ายทะเบียนรถที่ชนตกอยู่
ทะเบียนกไก่งองูหกสองสี่แปดทะเบียนจังหวัดชนบุรี
แน่นอนนะฮะตำรวจก็เลยเอาทะเบียนนี้ไปสืบหาเจ้าของรถ

ไปถามกับพนักงานรักษาความปลอดภัย
ซึ่งอยู่ที่บริเวณป้อมด้านหน้าโรงงาน
เขาบอกว่าเขาเห็นมีคนขี่รถผ่านมา

รบพอออกไปดูอ้าวนี่มีคนโดนรถชนตายอยู่นะฮะ

แล้วพบว่าผู้ตายนั้นเป็นช่างซ่อมบำรุงของโรงงานนี่แหละครับ
เวลาเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงพนักงานออกกะ
คนเสียชีวิตเนี่ยเขาออกกะไปก็เดินกลับบ้านไปออกจากโรงงานไปมุ่งหน้ากลับที่พักใน
วัดบัวโรยก่อนจะถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิต
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจออะไรบ้างครับ เจอรถเจออะไรไหม เจอทะเบียนรถ รถไม่เจอก็เจอทะเบียน เจอทะเบียนแล้วก็ผู้ที่แจ้งเหตุ แล้วก็ผู้เสียชีวิต ครับ พอดี safety หัวหน้าต้นเขาจำได้ว่าเป็นพนักงาน ที โอ เอ.

มีทะเบียนรถงองูยอยักษ์

ตำรวจก็หาข้อมูลของผู้ครอบครองรถ

ก็แจ้งข้อหาไปเลยว่าขับรถทำให้มีคนเสียชีวิต
จากนั้นไม่นานฮะรถกระบาดคันที่ก่อเหตุคือเป็นโตโยต้ามรีโวสีบรอนเทา
หมายเลขทะเบียนเดียวกันก็ขับรถเข้ามา
สภาพด้านหน้าพังยุบแบบนี้นะฮะ
ขับมาในจุดเกิดเหตุพร้อมกับผู้หญิงเป็นคนขับแล้วก็แฟนนุ่มขับมาด้วย
คนขับคือนางสาวเพ็ญนภาประสงค์อายุยี่สิบห้าปีก็เป็นสาวอายุเบนเจอร์เพศพอดี
ให้การกับตำรวจบอกว่าตัวเธอเนี่ยไม่ทราบเลยว่าขับรถชนคนตาย
ระหว่างที่ขับรถกลับมาที่บ้านพักที่บางบ่อเนี่ยพอไปถึงจุดนี้
มันมีเสียงตุ๊บอยู่หน้ารถแต่ก็ไม่เจอร่างของใครหรือว่าชนอะไร
คิดว่าอะไรหล่นมาใส่หรือเปล่าก็เลยขับรถกลับไปที่บ้านโดยที่ไม่ได้จอดดู
กลับไปที่พักเลยนะสักพักเดียวครับคุณผู้ชมตำรวจก็โทรตามคุณคุณ
คุณขับรถชนคนตายนะโอ้โหพอได้ยินแล้วเข่าอ่อนสุดเลยช็อกตัวเย็นชาไปหมดเลย
นะฮะจากนั้นก็เลยขับรถไปกับแฟนหนุ่มไปหาตำรวจเพื่อให้ตำรวจนั้นสอบประคำเพิ่มเติม
แน่นอนนะฮะก็มีภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นไปเป็นหลักฐานเดี๋ยวก็จะสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ต่อไปนะครับ